ได้เวลาแล้วได้เวลาเริ่มต้นของฤดูกาลเพาะปลูก
สวัสดีค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับดาวสุภาษามาแล้ว
คุณผู้ชมได้เวลาสักทีสิ
มันต้องเริ่มการเพาะปลูกได้แล้วสิเพราะฝนมาแล้ว
คุณผู้ชมที่บอกว่าฝนมาแน่ช่วงนี้ก็เพราะว่า
มมรสุมตะวันตกเฉียงใต้หรือว่าลมมรสุมประจำฤดูกำลังแรงขึ้นค่ะ
พาเอาความชื้นเข้ามาและยังบวก
บวกกับเรื่องของหย่อมความความกดอากาศต่ำที่กำลังพัฒนาตัวเป็นพายุ
ทั้งตรงนู้นค่ะนู่นชายฝั่งเวียดนาม
และยังมีอีกหนึ่งตัวที่ชายฝั่งเมียนมาตรงนี้
เขาดูดกันค่ะดูดจากเมียนมาไปเวียดนาม
แล้วก็หอบเอาฝนพาดผ่านประเทศไทยไปด้วย
แบบนี้แหละสองกำลังรวมกัน
ประเทศไทยช่วงนี้นะโดยเฉพาะสัปดาห์นี้ฝนจะเพิ่มมากขึ้นค่ะ
วันนี้ฝนเริ่มช่วงเช้าที่ภาคอีสานริมฝั่งแม่น้ำโขง
หลังจากนั้นค่ะกระจายตัวมากขึ้นช่วงบ่าย
เน้นทางตอนบนของประเทศทั้งหมดเลยนะคะ
ภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางและมีภาคใต้ด้วย
ภาคใต้นี่ช่วงนี้เขาฝนตลอดอยู่แล้วนะคะ
แล้วก็จะตกแบบนี้ไปจนถึงช่วงค่ำเลย
ระมัดระวังอันตรายจากฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากด้วยนะจ๊ะ

ในทะเลอันดามันจะสูงอะไรขนาดนั้นล่ะ
ถ้าสีม่วงหนูก็มากกว่าสามเมตรขึ้นไปนู่นล่ะค่ะ
เรือเล็กช่วงนี้คุณงดออกจากฝั่งไปจนถึงช่วงต้นสัปดาห์หน้าเลยนะ
ส่วนอ่าวไทยตอนบนก็เช่นเดียวกันคลื่นสูงสองเมตร
อากาศช่วงนี้ก่อนฝนตก
มันร้อนจริงจริงโดยเฉพาะภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนค่ะ
พิศนุโลกนครสวรรค์ตากพิจิตรเนี่ย
จังหวัดกลุ่มนี้ร้อนมากอุณหภูมิอาจจะสูงได้สี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะ